คือเขาบอกว่าเป็นสมุไรกลางที่ซอยสวนภู
เราเคยนำเสนอข่าวไปที่เป็นผู้ชายขับคัมรี่สีดำเนี่ยคลิปนี้

พอเบียดเข้าเลนได้ไม่พอนะ
ผู้หญิงที่เขาเป็นผู้เสียหายอยู่ในรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะ

คือไปเปิดท้ายรถแล้วก็หยิบมีดออกมา

คือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าจะเบียดเข้าจะแทรกเข้าเลน
แต่ว่ารถของคันผู้หญิงคันนี้เขาก็ไม่ยอมใช่ไหม
เพราะคันคัมรี่ดำผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แต่พอคัมมี่ดำเบียดแทรกได้เท่านั้นแหละ
แหมแสดงท่าทีเป็นสมุไรกลางถนนเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ผู้เสียหายคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ทีนี้ตำรวจก็นัดทั้งคู่มาเจรจากันมาไกล่เกลี่ยกัน
แต่พอถึงเวลานัดปั๊บฝ่ายผู้หญิงผู้เสียหายมาอย่างเดียว
ฝ่ายผู้ชายน่ะไม่ได้มาเลยนะ แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ค่ะ
นายสิทธิพรสวยงามอายุสี่สิบสองปี
ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินทางมาพบตำรวจแล้ว
มีผู้เสียหายแล้วก็ญาติเข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
โดยฝั่งผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกว่าหนุ่มหัวร้อนเนี่ย
คือเอ่ยปากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อ้างไง
บอกว่าวันนั้นเนี่ยคือตัวผมเนี่ยทะเลาะกับแฟน
แล้วผมก็เลยโมโหบันดาลโทษะ
ลงจากรถมามาเปิดท้ายหยิบอาวุธมีด
แล้วก็ฟันไปที่กระจกข้างฝั่งคนขับไปสองครั้ง
ผู้เสียหายบอกว่าถึงยังไงก็ตามนะ
จะขอโทษขอโพยกันแล้วเนี่ยนะ
แต่ยืนยันว่ายังไงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ก็คือทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ข่มขู่ทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ความผิดตามพรบจราจรอีกสองข้อหาค่ะ

ก็เลยผิดจอดรถในที่ห้ามจอด
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคลิปต้นเรื่องที่เข้ามาแบบนี้ค่ะ

แล้วตำรวจเนี่ยนัดรายงานตัวที่ศาลอาญากรุงเทพใต้วันนี้ด้วยนะคะครับ